ต่อกันที่เหตุระทึกระทึกไม่ระทึกล่ะคะ
อยู่ดีรถกระบะคันนี้ขับมากลางถนน
แล้วลองนึกภาพถ้าเราเป็นคนขับตาม

อะไร

เฮ้ย
เฮ้ยคือคือเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นแว๊บทีมงานใช่ป่ะ

เออมันพลึบออกมาอีกรอบนึงอะ
แล้วกลายเป็นตอนแรกยังไม่ได้เยอะขนาดนี้

เดี๋ยวบอกเนี่ยไฟลุกท่วมรถกระบะนี้เลย
มีคนใช้ติ๊กต๊อกเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาไปโพสต์นะคะ
โอ้โหตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นแค่ควันลอยออกมาจากหลังรถ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกควันก่อนควันก่อน
ค่อยขึ้นมาเห็นนะ เออเออใช่ก่อนนะ
เขาถ่ายตั้งแต่ต้นเพราะเขาสงสัยเฮ้ยทำไมรถคันนี้ควันเต็มเลย

แล้วรถหลายคันเขาเริ่มบีบแต่เพราะเขาไปบังคันนี้คันนี้จะถอยเห็นไหม เห็นไหม เออ
คันนี้กลัวเอาไปหน้าดีกว่าเอายังไง

นี่แหละค่ะแล้วเขาบอกว่าไฟมันแรงขึ้นเรื่อย

ดอมเปิดประตูหนีออกมาทัน

โอ้ยแล้วเดินไปหลังรถประเด็นคือพี่คนขับอะ
เดินไปที่หลังรถเพราะคิดเอาว่า
จะไปเปิดหน้าต่างระบายควัน

คือตอนแรกไฟยังไม่ลุกมีควันก่อน

เลยลงไปจะไปเปิดประตูระบายควันออก ใช่
แล้วพอเปิดปุ๊บอากาศเข้าไปเกิดอะไรขึ้น
ติดไฟเลย ไฟพึบทันทีค่ะ

บางคันอยากจะถอยบางคันจะไปหน้าก็กลัวเพราะอะไรเขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าขับรถไปด้านหน้ามันจะระเบิดหรือเปล่าค่ะ
แล้วตอนเกิดเหตุเหตุเกิดเย็นเมื่อวานนี้ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
ใครอยู่แจ้งวัฒนาส่งข้อความบอกเราหน่อยนะได้เจอเหตุนี้ไหม
มีพี่เสื้อฟ้าคนหนึ่งเขาบอกเป็นพนักงานก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ
เป็นพลเมืองดีเป็นคนวิ่งเอาถังดับเพลิงมาฉีดนะคะแต่มันเอาไม่อยู่เพราะไฟมันแรงมาก
สุดท้ายเนี่ยถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บไหมเอาเป็นว่าโชคดีไม่มีใครได้รับอันตราย
แต่รถเนี่ยไหม้ไปเลยทั้งคันนะทีนี้เขาก็คาดสาเหตุเลยว่ารถคันนี้อาจจะบรรทุกถังอะไรมาสักอย่างแล้วมันคงเกิดระเบิดไฟก็เลยติด
แต่พอมีคนโพสต์ ติ๊กต็อก ถูกไหมด้วยคลิปนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าเป็นรถของพี่สาวเพื่อนเอง
สาเหตุที่ไฟไหม้มันมาจากชาร์จแบตโซล่าเซลล์มันร้อนมากมันเลยเกิดระเบิด
เออก็ไม่ข้อมูลไม่รู้ใช่ไหมนะแต่หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกับพี่ที่เป็นพลเมืองดีต้องบอกว่าใจกล้าจริงๆ
เห็นไฟลุกขนาดนี้ยังเอาถังดับเพลิงไปช่วยดับไฟนะคะ แต่ไม่พ้นวันนี้ที่ไหนคะ ครับ
สิบหกฮะ นั่นไง สิบหกมีคนถามหาเลขเหมือนกันค่ะ อะเจ้าของคลิปก็เลยตอบไปว่าเก้าสี่ศูนย์ค่ะสำหรับเลขทะเบียนรถ ครับ